วันก่อนแพตตี้นะคะมาโปรโมทซีรี

เลยถามว่าแพตตี้ป่วยหรือเปล่าคะลูก

สบายดีแข็งแรงค่ะ

ตอนนี้อะค่ะสี่สิบสามค่ะ

แล้วก็กินแล้วแต่จะกินเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แต่เราเป็นคนแบบอ้วนยาก
แบบกินแล้วไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาบอกว่าอยากกินเหมือนหนูอะไร
เพราะเขากินนิดเดียวแล้วเขาขึ้นง่ายไง